สวัสดีค่ะ หนูชื่อนสดวงพรสมีดีค่ะ
อายุ สามสิบแปด ปี อาชีพนางรำค่ะ
เล่าชีวิตก่อนมาเป็นนาคน้อยให้ฟังหน่อยค่ะ

แต่หนูมาย้ายมาอยู่ที่อุดร

พ่อแม่ก็เลยมาฝากปู่ย่าไว้
มาเป็นลูกเป็นหลานท่าน

ญาติเลยพาไปเที่ยวที่เรือจักรีนฤเบศร

หนูหนูเป็นทางสายพญานาคทางคำชะโนด
หนูเลยบอกไม่จริงหรอกแล้วคนจะเป็นนาคได้ยังไงไม่เชื่อแต่แรก
หนูขึ้นเขาหลวงพ่อดำเขาก็ทักอีกนะ เวลาเขาทำโหนเวลาเขาจะไปไล่ลำ
มันจะมีนางรำไปที่หาดนางรำประจำอย่างเงี้ย ก็จะมีโหนเหมือนพ่อจ้ำพ่อพราหมณ์อย่างเงี้ย
เขาก็บอกหนูหนูกลับไปเถอะเชื่อเถอะถ้าหนูไม่กลับหนูก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าหนูไม่สบาย
ก็อ้วกเป็นโรคกระเพาะอักเสบก็อ้วกออกเป็นเลือด เราก็ได้กลับมาเนี่ย ก็หาย
เป็นปกติ นาคน้อยกลายมาเป็นนางรำได้ยังไงคะ อ๋อลูกหายออกจากบ้านค่ะ อธิษฐาน อธิษฐานถึงท่านปู่ท่านย่าค่ะ
ถ้าหนูเจอลูกหนูจะมารำบวงสรวงให้เจ้าปู่เจ้าย่าแต่หนูไม่เคยเห็นคำชะโนดนะแต่ก่อน
ก็เลยเจอลูกสาวพอดีช่วงสี่โมงเย็นตำรวจมาส่ง
ที่ว่าเจอลูกแล้ว ก็ท่านไปทวง เขาบอกให้ทำตามสัจจะตัวเอง
เคยอธิษฐานแบบไหนก็ให้มาทำอย่างนั้น ต้องทำตามสัจจะตัวเองที่ขอไว้ค่ะ
ก็เลยมาลำให้ท่านนะคะ ก็เลยได้อาชีพนี้เลยค่ะ มารับจ้างลำ
ชื่อนาคน้อยมีที่มายังไงคะ
คำว่านาคน้อยเหรอคะ หนูมาไหว้แล้วหนูก็ใส่ชุดลำเนาะ
หนูก็เลยไปทำบุญกับพระอาจารย์ เขามาให้นาม เขาบอกเขาว่าเขาเห็น
เขาเห็นข้างในหนูพระอาจารย์บอกหนูว่า เธอมีสิ่งนั้นอยู่ ข้างในตัวเธอนะ
หนูก็เลยบอกว่าอะไรเหรอตอนแรกหนูไม่เชื่อนะ
หนูเดินออกมาหนูรำเสร็จก็มีอาการที่แบบเหมือนเราลบหลู่เนาะ
ก็ ใจขาดเกือบตายนะ ก็เลยได้ไปขอขมาเขาที่เจ้าปู่เจ้าย่า
ท่านบอกว่าหนูเป็นลูกสาวของท่านเป็นลูกทางลูกหลานของท่าน
หนูเลยทำหน้าที่ต่อท่านบอกให้หนูสืบสานวัฒนธรรมให้
หนูไม่เคยรำหนูไม่เคยฟ้อนรำเลย แล้วหนูไม่ได้เรียนด้วย
ถ้ารำหนูจะมาเอง เราก็จุดธูปก็มาอธิษฐานตอนที่จะรำ
อธิษฐานสื่อถึงท่าน อธิษฐานเกี่ยวกับแม่นางธรณีด้วย
ก่อนที่เราจะทำให้เรารำผ่านงานทุกอย่าง
อย่าให้มีปัญหาในเกี่ยวกับการงาน คล้ายๆเขามาสื่อกับเราเอง
ถ้ารำก็คือเราจบเพลงเราค่อยจะรู้สึกตัวแล้ว
บางครั้งเวลาเรารำเราจะไม่รู้ ก็สิบห้านาที เวลาเพลงมาท่านก็มาเลย นาคน้อยให้โชคด้วยวิธีไหน

ฟ้อนรำนะคะ ก็จ้างรำค่ะจ้าง
หนูมีหน้าที่บอกท่านให้หนูมีหน้าที่อย่างนี้
บางครั้งที่หนูใบ้หวยหนูจะไม่รู้
ขึ้นอยู่กับคนที่ศรัทธาอาศัยแบบคล้ายๆดวงค่ะ
บางทีก็บุญเขาแต่ก่อนนะเขาทำไว้ชาตินี้เขาก็เลยได้

หนูก็บอกว่าหนูไม่บังคับให้ซื้อหวยนะคะ
ถ้าคุณขออันนี้ขึ้นอยู่กับคุณ คุณมาต้องการมาเสี่ยงโชค
หนูไม่ได้สนับสนับสนุนเล่นการพนันเลย
แต่บางครั้งคนมาที่นี่นักท่องเที่ยวเขาชอบมาเสี่ยงโชค

บางทีลงรถมาบอกว่าขอหวยหน่อย แต่เลขตัวไหน
ลำหรือยังได้เลขยังอย่างเงี้ย
บางครั้งก็มาบังคับเอาเลยก็มี
แต่ว่าที่ว่าหวยไม่ถูกเขาด่า
หนูก็บอกแล้วแต่จะชอบไม่ชอบหนูไม่ว่า

แล้วถามว่าถูกไหม เขาไม่ชอบเลขที่หนูบอก
แล้วถูกเขาก็บอกว่าทำไมไม่บอก

นี่เพิ่งไปดูค่ะพี่เพิ่งไปดูตัวเอง

ทำไมติดตอนแรกติด
แต่ว่าทำไมภาพที่จะเอาออกไปมันไม่ได้
มีบางคนถ่ายรูปไปก็เจอแบบเป็นร่างของผู้ชาย
เวลาหนูสวมมงกุฎในชุดลำ
บางครั้งอะก็จะเป็นบางคนก็ถ่ายได้แบบ
ครึ่งหน้าก็มี แล้วแต่คนนะคะ
กลายเป็นนาคน้อยแล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ ก็หนูไปเกี่ยวข้าวตอนนี้นะคะ

คนที่ให้หนูก็คือเขาขอบังคับให้หนู

สมัยเตยังไม่โด่งดังนะคะ

แต่หนูก็เอาลงโรงขัง
ลงแบบตู้บริจาคนะคะ

หนูก็บอกว่าให้หนูในเรื่องอะไร

หนูให้หนูสงสารพี่

หนูสื่อสารถึงท่านปู่ท่านย่า

หนูรำน่ะ ปู่ก็ทดสอบหนูนะ

เพราะว่าหนูไม่มีที่อยู่อาศัยจริงๆ